คุณผู้ชมมาดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะยืนงงในดงหมัดในดงบาทาอยู่ดี
มีผู้ชายสองคนมาถามว่าสูบบุหรี่ไหม ผู้ชายคนที่โดนกระทืบบอกไม่สูบ ครับ
แค่นั้นแหละค่ะชายสองคนสาวหมัดใส่เลยนะคะ
คือประเด็นคืออะไรรู้ไหมเนี่ยเอาดูก่อนดูก่อนดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อน
โอ้โห เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม โอ้โหนี่ในปั๊มน้ำมันนะ
ผู้ชายคนที่โดนกระทำเนี่ยเขางงไหม เอ้ารู้จักกันก็ไม่รู้จัก
เออ คนเจ็บเขางงนะเฮ้ยทำไมเกิดอะไรขึ้น
แค่ผมบอกว่าผมไม่สูบบุรี เรื่องของเรื่องเป็นแบบนี้เห็นไหม
หลบหนีแล้วเนี่ยจังหวะที่หลบหนีค่ะผู้ชายสองคนนี้ที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ย
ตามผู้ชายคนเจ็บเนี่ยเข้ามาในปั๊มแล้วก็ไปถามคนเจ็บว่าสูบบุรีไหม
จะยืมไฟแชค จะขอไฟแชคต่อบุหรี่ อ๋อจะขอไฟ
ผู้ชายคนที่เป็นคนเจ็บบอกว่าผมไม่สูบบุรีเท่านั้นแหละค่ะ
ไอ้สองพี่นี่แกโกรธแกรุมกระทืบผู้ชายคนนั้นเห็นไหม ครับ
เข้าไปที่หน้าเตะเข้าไปที่หัวของเขานั่นจุดตายนะ
คือถ้าเกิดว่าดูจากพฤติการนะแล้วคนเจ็บไปตรวจร่างกายนะ
แล้วโดนจุดสำคัญนะข้อหาพยายามฆ่าได้นะ
แม้ว่าเขาไม่ได้เจ็บอะไรเยอะนะฮะแต่ถ้าเกิดดูพฤติการแล้วเนี่ย
คือมันเป็นไปได้เลยนะสำหรับข้อหานี้นะฮะ
คุณผู้ชมดูนะคะจากภาพจะเห็นว่าผู้เสียหายเนี่ยคือเดินหันหลังอยู่ดีค่ะ
ผู้ชายสองคนเนี่ยเป็นชายชะกันนี่โชว์ร่องรอยให้เราดูแบบนี้นะคะ
แล้วตามไปรุมทำร้ายร่างกายเขาอะค่ะเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นสักประมาณหนึ่งทุ่มของวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ภายในปั๊มน้ำมันปตท.
หน้าหมู่บ้านเดอร์ทรัสถนนแพร่กษาอำเภอเมืองสมุทรปราการค่ะ
ทีมข่าวมีโอกาสไปพูดคุยกับคนเจ็บนะคะก็คือคุณพัฒนนท์อายุสามสิบเจ็ดปี
คุณพัฒนนท์เล่าให้ฟังบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยคือก่อนเกิดเหตุตัวเขาและภรรยาออกมาจากบ้านพักย่านแพร่กษา
แล้วก็ไปแวะปั๊มน้ำมันเพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำ ตัวภรรยาเนี่ยไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อครับ
ส่วนตัวเขาไปทำธุระในห้องน้ำพอเสร็จออกมามาเจอชายชะกันสองคนนี่แหละค่ะ
เดินเข้ามาบอกยืมไฟแช็กหน่อยจะต่อบุหรี่ตัวเขาบอกว่าเฮ้ยพี่ผมไม่ได้สูบ
ผมไม่ได้สูบบุหรี่ครับนะฮะคล้อยหลังนิดเดียวเท่านั้นแหละค่ะ
ชายสองคนเนี่ยเข้ามารุมต่อยรุมเตะแบบไม่ทันตั้งตัวคือลักษณะล้มทั้งยืนนะคะ
พอเขาล้มเสร็จปุ๊บผู้ชายสองคนก็ยังรุมกระทืบ
แล้วก็เตะซ้ำอีกหลายต่อหลายครั้ง แล้วพอมีคนเห็นเหตุการณ์
ชายสองคนก็หลบหนีไปค่ะ พอเข้าน้ำเสร็จปุ๊บออกมา
เจอผู้ชายสองคนลงจากมอไซค์มา มาทำทีขอขอไฟแช็กต่อบุหรี่
ผมบอกผมไม่ได้สูบแล้วผมก็หันหลังกลับปกติเดินมา
แล้วก็เป็นอย่างในตามคลิปเลยครับก็คือว่ามาเข้ามาต่อยผมด้านหลัง
แล้วผมก็ล้มไปแล้วก็กระทืบทีนี้แต่เขาเล่นที่หน้าอย่างเดียวเลย
ผมก็เลยได้แต่ได้แต่เอามือกันกันหน้ากันหัวไว้
แล้วพี่ได้ได้รับบาดเจ็บตรงไหนบ้าง ได้ก็คือตรงช่วงกรามเนี่ย
ระบมอยู่ครับแล้วต้นคอ แล้วมีแขนที่ว่าลอง กันเขาเตะครับ
กำลังเตะหน้า ถ้าเกิดว่าฟังจากคนเจ็บเนี่ย
เน้นที่หน้าเน้นที่คอเน้นที่หัวอย่างเดียวเลยเนี่ย
คือตั้งใจเลยนะเพราะอะไรรู้ไหมคะ
สิ่งที่มีการคาดการณ์กันว่าตั้งใจหรือเปล่า
เพราะถ้าเกิดว่าไปดูจากกล้องวงจรปิด
นอกจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพขณะเกิดเหตุได้แล้วนะ
พฤติการของผู้ชายสองคนเนี่ย
ปรากฏว่าผู้ชายสองคนเนี่ยที่เข้าไปทำร้ายคนเจ็บเนี่ย
เขาตั้งใจตามมาตั้งแต่หน้าปั๊มน้ำมันแล้วนะ
แล้วมาดักรอคนเจ็บหน้าห้องน้ำแล้วไปลงมือก่อเหตุ
แล้วไม่ได้หวังชิงทรัพย์ด้วย ทรัพย์สินของผู้บาดเจ็บยังอยู่ครบค่ะ ครับ
เหตุผลเรื่องของบุหรี่ไม่น่าใช่ใช่ไหม?
ใช่คุณเนี่ยก็มีการ น่าจะมีปมอื่นแล้วล่ะถ้าปุ้ยเล่าแบบนี้
ใช่ไหมคะแต่คนเจ็บบอกว่าพี่ถึงว่าแม้ว่าจะมีการคาดการณ์แบบนั้นนะ
ผมก็ไม่รู้จักชายสองคนนี้อยู่ดีไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนด้วย
เบื้องต้นผมเอาคลิปนี้ไปแจ้งความไว้ที่ โรงพักสภบางปูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เพื่อให้ตำรวจติดตามทั้งสองคนมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
คือ ผมคิดว่ามันไม่ได้มาจากเรื่องของไฟแชค
มันน่าจะมาจากเรื่องอื่นแต่ก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
ต้องรอตำรวจตามตัวมาได้ก่อน ใช่ไหมคะ อืม นะฮะ